เสียแป้งนาโนตยังตามตัวไม่เจอนะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอยู่ที่ไหน
แต่วันนี้ในคดีการหนีออกจากโรงพยาบาล
ที่นครศรีธรรมราชของเสียแป้งนาโนต
นักโทษชายในคดีอุกชะกันเนี่ยนะ ค่ะ
มีออกหมายจับเพิ่มอีกสองนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำนะ
แต่ดูทางนี้ก่อนนะฮะคนล่าสุดที่จับได้เนี่ยคือในหนอน
นอนคือคนที่ขับรถเก๋ง คันสีดำ ไปกับกลุ่มรถ กระบะสีขาวอีกสองคัน

ที่มีใครนะบอยกับอ่า

พันธมตเอกนัทธวุฒิทองทิพย์
รองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุมตัวหนอนไปชี้จุดเกิดเหตุจุดต่างนะฮะ
ที่พาเสียแป้งนาโนตหรือว่านายชาวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปี
นักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่คืน ยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ตุลาคม
นี่ฮะก็พาไปชี้จุดอยู่ห้าจุดนะครับมีหน้าโรงพยาบาล
มีหลังตึกของโรงพยาบาล มีจุดที่ เสียแป้งเนี่ย มาขึ้นรถ
มีจุดไปซื้อขนมที่เซเว่นด้วย มีจุดรีสอร์ทที่ไปเข้าพักด้วยนี่นะฮะ
หลังจากที่ในหนอนก็ยอมรับสารภาพว่าทำหน้าที่ในการขับรถเก๋งคันสีดำ
นำหน้าขบวนรถของเสียแป้งออกจากโรงพยาบาล
โดยช่วงแรกมีเสียแป้งนั่งรถมากับเขา
พอรถขับผ่านสี่แยกหัวถนนสารามีชัย
เสียแป้งก็เปลี่ยนลงจากรถเก๋งสีดำของเขา
ไปนั่งกระบะมิซูบิชิสีขาว ที่มีในปอยหรือว่าลูกวัวเป็นคนขับ
อยหรือลูกวัวก็เป็นคนที่พาลงมาจากลิฟต์ของโรงพยาบาลนะฮะ

หลบหนีมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพัทธลุงแล้วก็ไปสตูน

หนอนบอกทีนี้ก็แยกย้ายกันหลบหนีคนละทิศคนละทาง

เมื่อตีสี่ของยี่สิบเอ็ดตุลาคม
เขาขับรถเก๋งซีวิกคันสีดำมาจอดด้านหน้าโรงพยาบาล
มีรถกระบะมิซูบิชิสีขาวของปอยจอดเทียบอยู่ทางขวามือ
ลักษณะจอดกินเลนกันโดยรถหนอนเนี่ยจอดชิดทางเท้า
แต่เขาไม่ได้เข้าไปในโรงพยาบาล
แล้วเขาก็ขับออกไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
ในพื้นที่ตำบลท้ายสัมเภาอำเภอพระพรม ก่อนจะเข้ารีสอร์ท
พอเข้าไปเข้าพักรีสอร์ท
ปอยเนี่ยนะฮะพักห้องหมายเลขสี่
หนอนนี่จะนอนห้องเลขที่ยี่สิบเจ็ด
ห้องของทั้งคู่เนี่ยดูไกลกันนะฮะแต่
ว่าด้านหลังห้องเนี่ยมันติดกัน
ส่วนบิ๊กพักห้องหมายเลข๒๖

แล้วต่างคนเนี่ยก็ต่างอยู่กับลูกกับเมีย
เสียแป้งเขาหนีช่วงกลางดึกใช่ไหมของคืนยี่สิบเอ็ดต่อเนื่องยี่สิบสองตุลา
แต่อันนี้เขามาพักที่เนี่ยตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
เช้ามืดของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาช่วงตีสี่นะฮะ
แล้วไปดูลาดเหลาที่โรงพยาบาลมาก่อนรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
แต่ว่าหนอนเขาบอกผมไม่ได้ขึ้นไปในโรงพยาบาล
โดยช่วงห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
นอนบอกว่าวันนั้นผมขับรถเก๋งสีดำออกจากรีสอร์ท
มาจอดหลังโรงพยาบาลหลังตึกอายุรกรรมหญิงเก่า
ตอนนั้นเห็นเสียแป้งเนี่ยเดินถือปืนลงมาจากอาคารของโรงพยาบาลแล้ว ค่ะ
ลงมาพร้อมกับปอยหรือว่าลูกวัว
นั่นเท่ากับว่าจริงแล้วเนี่ยถามว่าเสียแป้งหนีออกมาได้ตอนไหนก็คือ
ตั้งแต่ห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะฮะ
แต่ถ้าเราดูจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลเนี่ยเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนไง
ใช่ไหมกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลบอกว่าเป็นช่วงเที่ยงคืน

แต่เที่ยงคืนหกนาทีเนี่ยมันเข้าสู่วันที่ยี่สิบสองตุลาคม

แต่หนอนบอกความจริงลงมาคือห้าทุ่ม
ก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าคืนนั้นเสียแป้งก็ลงมากับปอย
พอลงมาจากลิฟต์ของโรงพยาบาลออกจากอาคารแล้วเนี่ย
เสียแป้งก็เดินมาที่จุดที่เขาจอดรถกันอยู่
โดยเสียแป้งเนี่ยเปิดประตูด้านหลัง
แล้วเข้าไปนั่งฝั่งคนขับ
แล้วก็แทรกตัวเข้าไประหว่างคาซีสของลูกของหนอน
นี่ฮะตอนนั้นเนี่ยหนอนบอกผมเนี่ยไม่ได้อยากพาเสียแป้งหนีเลยนะ

ผมทำไปเนี่ยเพราะจำใจ
ตอนนั้นจำใจขับรถออกไปแล้วก็มีกระบะมิซูบิชิสีขาวสี่ประตูของปอย
กับอีซูซูสีขาวของบิ๊กขับตามมา
นี่ทีนี้พอขับไปสักพักนึงเนี่ยหนอนบอกด้วยความที่ผมก็ไม่ได้เต็มใจให้เสียแป้งเนี่ย
มานั่งในรถของผมแล้วก็ ให้ผมพาหนีอยู่แล้วเนี่ย
ก็มีการจอดรถกันเพื่อให้เสียแป้งเนี่ยไปนั่งรถของปอย
ไปเปลี่ยนรถกันที่ริมทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์แปดในพื้นที่ตะบนท่าเรืออำเภอเมือง
นครศรีธรรมราชหน้าสวทนครศรีธรรมราช
จากนั้นทั้งหมดก็พากันขับรถต่อจนถึงเขาพับผ้า
รอยต่อจังหวัดตรังแล้วก็พัทธลุงแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี
โดยในหนอนเนี่ยนำรถเก๋งไปจอดทิ้งไว้หลังบ้านของเขาที่จังหวัดพัทลุง
เบาะหลังด้านขวาฝั่งคนขับแล้วก็แทรกคาซี
ของลูกของลูกของหนอนเนี่ยไปนั่งไปนั่งอยู่ในรถคันดำนะฮะ
ไหนขอดูตอนเปิดเสียงตอนต้นหน่อยอันนี้นี่จอดตรงนี้สักประมาณกี่ทุ่ม
ตีสิบเอ็ด ถ้าตีสิบเอ็ดกว่าเนี่ยมันต้องห้าทุ่มกว่า
เพราะหนอนบอกเสียแป้งเนี่ยลงมาจากโรงพยาบาลตอนห้าทุ่ม
ภาษาถิ่นทางใต้เนี่ยตีสิบเอ็ดก็คือก็เลขสิบเอ็ดอะก็คือห้าทุ่มกว่า
นี่นะฮะ หนอนบอกว่าตอนแรกเนี่ย เขาเนี่ยเช่าบ้านอยู่ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ก่อนที่จะมารับเสียแป้งนะพี่หนอนเขาบอกขอเคลียร์หน่อย
ที่ว่าผมไม่เต็มใจรับเสียแป้งขึ้นรถเนี่ย
คืออย่างนี้เขาบอกเหมือนเขาถูกหลอกมาเขาเนี่ยเช่าบ้านอยู่ที่เกาะลันตาจังหวัดกะบี
อยู่กับลูกกับเมียแล้วปอยเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเนี่ย
โทรศัพท์มาหา บอกให้มาหากันหน่อยที่นครศรีธรรมราช
เขาก็ขับรถมาหาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยว่าเสียแป้งจะหนีจากโรงพยาบาล
ค่ะ อ่าเหมือนกับเพื่อนเนี่ย หลอกให้มาด้วยกัน อ่า
เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยหนอนบอกว่า ผมมารู้จักเสียแป้ง อืม
แต่ไม่ชอบเสียแป้งอยู่แล้วค่ะอ่านี่หนอนเขาบอกนะ
เดี๋ยวถ้าเจอเสียแป้งก็ไปเคลียร์กันเองนะ อ่าค่ะ
ทีนี้หนอนเนี่ยเป็นเพื่อนกับบิ๊กแล้วก็ปอยเพื่อนบอกเอ้ยขับรถมาหากันหน่อย
เขาก็มาไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ที่ว่าให้มานอนที่รีสอร์ทไปโรงพยาบาล
เสียแป้งเนี่ยจะลงมาจากโรงพยาบาลและคือการหนีออกจากโรงพยาบาล
พอเสียแป้งลงมาปุ๊บ แทรกตัวขึ้นรถเขาปั๊บเนี่ย
เขาก็เลยหาจังหวะเปลี่ยนรถเพื่อให้เสียแป้งเนี่ย
ไปขึ้นรถของปอยค่ะอ่าแล้วทีนี้ก็แยกย้ายกันหนีต่อ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะครับตำรวจก็คุมตัวหนอน
ไปคุมตัวไว้ที่สพมนครศรีธรรมราชเหมือนเดิมนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังที่ศาล วันพรุ่งนี้นะฮะ
อ่านี่ดูดูวันนี้ดูไม่เครียดนะ ดูไม่หงุดหงิดเหมือนวันแรกที่มาเลย
วันแรกนี่มานี่ขมวดคิ้วเลยนะแล้วก็เป็นแบบเอ้ยค่อยถามไม่รู้
แสบตาอยู่อย่างเงี้ย วันแรกที่ถูกจับได้อาจจะนอนน้อยหรือเปล่า
นี่นอนเต็มอิ่ม อยู่โรงพักได้นอนทั้งคืน ดูดูผ่อนคลายขึ้น
ที่เขาจะให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้สัมภาษณ์จะให้การหรือไม่ให้การนะ อ่า ค่ะ
แต่เอาเนี่ยวันนี้เขาพูดเยอะเขาก็พูดหมดเลยว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
มากับเพื่อนไม่รู้เลยว่าจะพาเสียแป้งหนี
ท่านผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมาครอบครัวของหนอนก็มาเยี่ยมนะฮะ
ของหนอนเนี่ยคือลูกเพิ่งสี่เดือนเองนะเนี่ย
บอกเท่าที่เยี่ยมวันนี้สามีก็ดูเครียดน้อยลง
ที่โวยวายเมื่อวานนี้ก็น่าจะนอนน้อย
แล้วที่มาคุยกันหนอนก็ไม่ได้คุยอะไรเรื่องคดีเลย
คุยกันเรื่องของลูกของแม่ของครอบครัวมากกว่า
แล้วนี่ก็ระหว่างที่หนอนถูกสอบเพิ่มเติมนะฮะ
เธอบอกเธอก็อุ้มลูกไว้สี่เดือนเนี่ยมาให้กำลังใจสามี
ยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่เคยพูดนะ
ว่าสามีเนี่ยไปส่งเสียแป้งถึงชายแดนมาเลเซีย

ว่าหนูไม่ได้พูดค่ะค่ะ เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ หนูไม่ได้พูดไปค่ะ หนูทราบไหมครับว่าก่อนหน้าเนี่ยใครประสานหนอนมาบ้างเรื่อง อันนั้นหนูไม่ทราบเลยค่ะ

แต่นี่คือคำให้การคำกล่าวอ้างของหนอนนะ

สุดวันนี้ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกสองคน
ในคดีนี้นะครับเป็นผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
นายเอกลักษณ์ชัยการอายุสามสิบห้าปีกับนายวรินทร์ทองประจงอายุสี่สิบเอ็ดปี
ข้อหาผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะฮะ
โทษก็หนักอยู่นะฮะหนึ่งถึงสิบปีนะฮะนี่เพราะว่ามันมีเรื่องของผู้คุมที่เข้ามาเกี่ยวข้องไง
ใช่ค่ะ ตอนที่คุมตัวออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ การเฝ้าดูแลที่โรงพยาบาลนะครับ
นายวรินทรเนี่ยท่านผู้ชมครับวรินทรทองประจงเนี่ยนะฮะหนึ่งในผู้คุมที่ถูกออกหมายจับเนี่ย
นามสกุลเดียวกับบอยนะ บอยคเนธ บอยคเนธเนี่ยเขานามสกุลทองประจงนะฮะ อ่า อ๋อ
บอยคือหนึ่งในผู้ที่ขับรถ บอยเป็นคนที่เอากระเป๋าที่มีกุญแจผี
ที่มีครีมตัดเหล็กขึ้นไปให้เสียแป้งที่ห้องพักที่โรงพยาบาล
เป็นตัวละครใหม่ที่อยู่ดีๆก็ไปถูกจับที่ไปดูหนังนะดูสับปะเรอนะ ยี่สิบหกตุลาคม ใช่ค่ะ
ทีแรกคิดว่ามีแค่ปอยกับบิ๊ก แล้วก็รถเก๋งสีดำอีกคนนึงไม่รู้ใคร ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่แล้วบอยก็มาถูกจับบอยบอกอ๋อผมเอากุญแจไปให้ เอากระเป๋าไปให้
คือภาพกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลคือเห็นชัดมาก ขึ้นไปเลยไปถึงเตียงคนไข้เลย
ใช่ค่ะ อ่านี่นี่ฮะ ผู้คุมเนี่ยหนึ่งในผู้คุมที่ถูกออกหมายจับเนี่ยวรินทร์ทองประจงเนี่ย
เกี่ยวพันกันอย่างไรเท่ากับว่าตอนนี้คดีเสียแป้งนาโนต
หลบหนีออกไปจากโรงพยาบาล มหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็เป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผู้คุมเรือนจำอีกสองคน
ผู้คุมเรือนจำเดี๋ยวต้องดูว่าจะมาพบตำรวจจะมามอบตัวอะไรยังไงหรือเปล่านะ

คนที่เป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยถูกจับหมดแล้วได้หมดแล้ว